คุณเป้อารักษ์นะคะก็ยืนยันว่ายังร้องเพลงอยู่นะคะ

ไม่รู้ยังไงเรื่องเพลงยังทำอยู่

คุณผู้ชมเมื่อสองวันก่อนลงรูปคู่
แล้วแซวกันไปดูคอนเสิร์ตแบบว่า

แล้วลงรูปคู่แล้วทำไมไม่ใช่แฟน

มันเป็นการ ล้อกันแกล้งกันนะครับ

ผมผมบอกว่าลงรูปนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้

เป็นการ เป็นการเล่นสนุก

กี้ของคอนโดคุณเป้อารักษ์เล่าได้ไหมอะ